โห ดอกงิ้วสีส้มสวยงามมากเลยค่ะ
กำลังร่วงหล่นเดี๋ยวขอถ่ายรูปเอาไว้ก่อนนะคะ
สวยมากมากเลยค่ะแถมเอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเอาไปทำขนมจีนน้ำเงี้ยวอู้รสชาติดีทีเดียวค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะวันนี้สี่กุมภาพันธ์นะคะ
ยังเป็นวันหนึ่งที่อากาศไม่มีอะไรน่าห่วงน่ากังวลฝนไม่หนัก
หนาวไม่จัดนะคะแล้วก็สภาพอากาศโดยรวมทั่วไป
ก็เป็นสภาพอากาศที่เราคุ้นชินแม้กลางวันจะร้อนบ้างก็ตามค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลกันนะคะจากแผนที่ของกรมอุตุนิยมวิทยา
เปิดมาหน้านี้ดูเป็นข้อมูลความรู้เล็กนะคะ
ก็คือว่าถ้าพื้นที่ไหนเนี่ยมีสีส้มสีแดง
นั่นคือฝนตกหนักมีเมฆปกคลุมแต่ดูแล้วพื้นที่ประเทศไทย
ฟ้าโล่งเคลียร์สกายดีไม่มีปัญหาเรื่องฝนนะคะ
ดูจากแผนที่อากาศกันบ้างเส้นยึกยึกยักยักษ์เนี่ยอาจจะดูงง
จำเป็นตัวเลขค่ะพันสิบสองคืออากาศมันร้อนอ้าว
พันสิบสี่สิบหกเป็นต้นไปนั่นคือรู้สึกเย็น
เพราะฉะนั้นค่ะอีสานแถบแถบภาคที่ติดกับประเทศลาวเนี่ยนะคะ
เพราะฉันจะรู้สึกได้ว่าอากาศจะเย็นหน่อย
เฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะส่วนอุณหภูมิที่เราจะสามารถดูได้จากโมเดลนี้
ก็คือโมเดลสีเขียวเหลืองเนี่ยนะคะ
ถ้าเขียวก็เย็นหน่อยล่ะค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้จะเหมือนกับว่าเป็นช่วงของการเย็นทิ้งท้าย
ที่สุดสัปดาห์นี้จะร้อนแล้วต้นสัปดาห์หน้าจะฝนอีกรอบหนึ่ง
เรียกว่าปรับเปลี่ยนกันอย่างฉับพลันนะคะ
ส่วนฝนค่ะไหนดูกันแล้วนะคะก็ดูโมเดลนี้เพื่อให้เห็นว่า
ฝนเนี่ยเบาบางมากมากจริงภาคใต้ปกติที่เคยมีตกหนักก็ตกประปรายเล็กน้อยเบาๆเท่านั้นเองนะคะ
เรียกว่าถ้าโดนแดดมาแล้วเนี่ยก็อาจจะสลายหายไปไม่ได้ตกลงมามากมายอะไรนะคะ
ขณะที่คลื่นเองนะคะก็ยังคงมีเล็กน้อยแถบแถบภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะ

เนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ทางปลายแหลมยวนมาก็เลยได้รับอิทธิพลกันหน่อยแต่ว่าพื้นที่อื่นอื่นนะคะ
อย่างเช่นตอนกลางของประเทศตอนนี้ได้รับผลกระทบจากเรื่องของภัยแรง
เกิดอะไรขึ้นคะก็เลยส่งผลกระทบต่อใบตองค่ะ
ตอนนี้เนี่ยใบตองเป็นที่ขายดิบขายดีเลยนะคะ
เพราะอะไรคะคุณผู้ชมชาวนาบอกมันร้อนแล้วมันก็แรงแบบนี้
ทำนาไม่ได้เอางี้แล้วกันหันเข้าสวนกล้วยไปตัดใบตองมาขายดีกว่า
สู้กับภัยแรงไปเลยยิ่งช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนแล้วด้วย
ใบตองก็เลยมีราคาสูงขึ้นกิโลกรัมละยี่สิบบาทนะคะ
จากใบตองแล้วนะคะก็ยังขายเครือกล้วยหัวปลี
เอาไปทำเงินได้เป็นประโยชน์ต่อหลายหลายภาคส่วนเลยค่ะ จากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้งนะคะ
แล้วมีลมพัดแรงในช่วงนี้ก็ทำให้ต้นไม้ใบย่าแห้งกรอบ
ฉะนั้นค่ะก็ต้องขอเตือนคนใช้รถใช้ถนนนะคะหรือว่าคนที่สัญจรไปมาบริเวณพื้นที่ดังกล่าวแบบนี้
อย่าทิ้งก้นบุหรี่ลงข้างทางเพราะอาจจะเกิดไฟไหม้ได้
อย่างที่เห็นอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะสาเหตุคือมีคนทิ้งก้นบุหรี่ลงข้างทาง
ก็เลยเกิดไฟไหม้หญ้าในไร่สับปะรดแล้วก็ลามไปยังสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันของชาวบ้าน
คุณผู้ชมความเสียหายได้กว่าห้าร้อยไร่นะคะแค่ก้นบุหรี่มวลเดียวชิ้นเดียวนี่แหละค่ะ
เกิดความเสียหายใหญ่หลวงประเมินมูลค่าไม่ได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ
แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือผลกระทบเรื่องฝุ่นควันนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวฝนที่จะตกวันจันนี้นะคะเรียกว่าน่าจะเป็นฝนชับช่อมะม่วงนะคะ
ก็จะตกลงมาหลายพื้นที่โดยเฉพาะเหนือและอีสาน
แต่ว่าพื้นที่อื่นเนี่ยสัมผัสได้คือลมแรงตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างของท่านด้วย
หรือว่าต้นไม้ที่อาจจะโค้นล้มลงมาได้นะคะ
ส่วนดอกงิ้วแห้งตอนนี้ชาวบ้านก็เก็บขายได้รายได้ดีทีเดียวค่ะ
ดิฉันไปหาโอกาสนี้นะคะทำรายได้บ้างดีกว่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะเนี่ย